ข่าวนี้นะเพื่อนบ้านงงค่ะเพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้
ชอบเดินมาหน้าบ้านเธอแล้วพูดอะไรอยู่คนเดียว พูดกับใครก็ไม่รู้ด้วย
ใช่ค่ะบางทียายก็พูดมาเป็นตัวเลขเธอเคยซื้อตัวเลขนี้สามตัว
ถูกรางวัลด้วยเอ้ายายจะสื่อสารกับสิ่งลี้ลับหรืออะไรก็ไม่รู้ค่ะ
คุณผู้ชมนี่เธอโพสต์ภาพในกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะคุณยายมายืนอยู่
ผู้ใช้เฟซบุ๊กเก่งการแอร์เนี่ยนะคะเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็บอกว่ายายข้างบ้าน
แกคุยกับใครเปิดกล้องมาตามนั้นเลยจ้าควรบอกลูกยายไหมคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านนี้ค่ะไปเจอคุณกุศุมาดวงรัตดา
อายุสามสิบสามปีบ้านเลขที่คุณกุศุมาเนี่ยคือแปดทับสามสิบเก้า
อยู่ที่หนองรีชนบุรีแล้วเธอก็บอกว่าตรงนี้ยายชอบมายืนคุย
คุณยายมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะฟังรู้เรื่องบ้างฟังไม่รู้เรื่องบ้าง
แต่ว่าไอ้รอบล่าสุดไม่นานนี้ยายอยู่ดีก็พูดเลขสามตัว
ดิฉันก็จดไว้ค่ะจดไว้แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ตามนั้นเอาถูกด้วยค่ะ
ทีนี้คุณนอกจากทีมข่าวเราเจอเพื่อนบ้านทีมข่าวเราเจอคุณยายด้วย
นั่นก็คือคุณยายไม้ศรีรุ้งนะคะคุณยายเนี่ยเราพยายามคุยกับคุณยายนะ

ใช่ค่ะไม่รู้นะยังไงแต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาบอกว่ายาย

เดินไปเดินมายายแกนิสัยดีก็ยิ้มแบบนี้นั่นแหละก็ไม่
รู้เหมือนกันเวลาที่แกสื่อสารอะไรเนี่ยแก
สื่อสารกับใครกันแน่สิ่งลี้ลับหรือเปล่าไม่รู้
ส่วนฝั่งสามีของคนโพสต์เนี่ยนะคะก็บอกว่า
ยายไม่ได้สื่อสารกับสิ่งลี้ลับหรอกเพราะว่าเวลายายอยู่กับลูกหลานเนี่ย
ยายแกก็ไม่เป็นแบบนี้แต่พอลูกไปทำงานปั๊บเนี่ย
ยายก็จะพูดแบบนี้ในคลิปแบบนี้อยู่ดีพึ่มพำอยู่คนเดียว
เป็นเรื่องปกติของยาย แต่เหมือนไปยืนคุยกับใครอะ
ก็ไม่รู้ แต่เพื่อนบ้านก็บอกคุณยายก็ชอบได้โชคนะ
คือคุณยายเดินไปไหนมาไหนคุณยายมักจะเจอเงินที่หล่นอยู่ตามผืน
เหรียญที่อยู่ตามทาง
คุณยายครับคุยกับใครอะ ไม่รู้